หน้าที่กู้ภัยต้องช่วยเหลืออีกแล้วที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เพราะว่ามีสุนัขจอมสนหัวไปติดอยู่ที่ลูกกรงค่ะ

เหมือนทั้งแบบเจ็บปวดแล้วก็น่าจะหายใจลำบากด้วยนะ
กู้ภัยนครสาเกตค่ะได้รับแจ้งจากประชาชน
ขอความช่วยเหลือว่ามีสุนัขติดอยู่ที่ประตูเหล็กบริเวณหน้าบ้านพักในชุมชนคุ้มแสนสุขเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ก็เลยมีการจัดกำลังอาสาสมัครกู้ภัยนะคะออกตรวจสอบจุดเกิดเหตุแบบนี้นี่
ต้องมีการให้น้ำน้องแบบนี้นะน้องน่าจะเหนื่อยแล้วก็อิดโรยอยู่พอสมควรนะคะ
และต้องใช้ความระมัดระวังมากเนื่องจากว่าเหล็กลูกกลงเนี่ยติดศีรษะของน้องพอดีเด๊ะเลย
คือแบบพลาดไม่ได้เลยคุณนึกออกไหม

แล้วใช้เวลาในการช่วยเหลืออยู่ประมาณสิบห้านาที

ค่อย ค่อย ค่อยดูดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมคือเขาต้องตัดทางออกแต่มันก็ตัดได้ประมาณหนึ่ง
สุนัขค่อยเลื่อนถอยตัวเองออกมาได้
สุดท้ายก็ออกมาได้แบบนี้นะคะ
โล่งอกโล่งใจกันไปทั้งเจ้าของสุนัขทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนา

ในขณะที่กำลังจะออกไปทำธุระข้างนอกเดินมาเจอที่ประตูแล้วเนี่ย

ศีรษะติดอยู่ที่ประตูเหล็กที่บ้านของตัวเอง
ก็เลยคาดว่าไอ้เจ้าตัวเนี่ย
น่าจะมาหยอกมาเล่นกับสุนัขที่บ้าน
คนจะเอาหัวมามุดมาคุยมาเล่นกัน
สุดท้ายพอหัวมุดเสร็จเอ้าออกไม่ได้
แล้วคุณดูรูมันเล็กมากเลยเนอะคุณดูรูข้างนะ
คือ รูมันเล็กมากนะ
ยิ่งเฉพาะแบบ เก่าๆอะ ลายมันจะเป็นอย่างเงี้ย อืม อา
ใช่แล้วคุณดูดิมันเล็กนะตอนเข้าอะ
ตอนเข้าก็คงค่อยแบบซุกเข้าไป
เท่าที่เห็นนะผมว่าเจ้าของเขาน่าจะรู้

ลวดกันเอาไว้ กันเอาไว้
นั่นขนาดกันไว้แล้วนะ ไอ้รูล่างมันยังอุตส่าห์มุดมา ก็หมา
ก็มุดรูล่างไงรูล่างเล็กแค่นั้นยังมุดได้เลยอะ
ความสนแหละของหมาของสุนัขอะนะคะ
ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่พี่อาสาที่มาช่วยเหลือน้องหมาให้ปลอดภัยด้วยนะจ๊ะ